มาดูเรื่องนี้กันหน่อยเรื่องของอุบัติเหตุ
ใช่ค่ะเรื่องราวอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนี่โอ้โห

นี่คือภาพตอนที่เกิดอุบัติเหตุแล้ว
ใช่ครับเป็นอุบัติเหตุรถทัวร์สายขอนแก่นเชียงราย
ก็ไปเฉียวชนกับรถบรรทุก

ทำให้รถทัวร์คันนี้เสียหลักเหินตกร่องข้างถนน
จนเป็นเหตุให้คนขับขี่นั้นเสียชีวิตนะครับ
ส่วนผู้โดยสารมีเกือบยี่สิบคนนะคุณ
ก็ได้รับบาดเจ็บไปตามกันด้วยนะครับ

สาย หกสามเจ็ด สองสี่ ขอนแก่นเชียงราย
หมายเลขทะเบียน หนึ่งศูนย์แปดสามสี่หนึ่ง ขอนแก่น
ของบริษัทอีสานทัวร์จำกัดนะครับ
ด้านหน้ารถพังเสียหายยับเยินแล้วฮะ
แล้วก็ตกร่องข้างทางถนนมริวัลบ้านห้วยบง
หมู่หกตำบลหนองไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ส่วนรถคู่กรณีเป็นรถบรรทุกหกล้อยี่ห้อ
มิซูบิชิสีขาวหมายเลขทะเบียน แปดสาม สามห้าหกสอง ชัยภูมิ

หลังรถทั้งสองคันเฉียวชนกัน
รถทัวร์โดยสารเสียหลักเหินข้ามเกาะกลางถนน
ตกลงร่องข้างทางทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย
โดยเฉพาะผู้โดยสารตำรวจสพชุมแพร
ตำรวจทางหลวงเจ้าหน้าที่กู้ภัยเต็กกา
กีแซเกาะระดมกำลังไปช่วยเหลือผู้โดยสารอย่างโกลาหล
นำตัวส่งโรงพยาบาลชุมแพรนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่ารถทัวร์โดยสาร
มีนายมงคลค้าขายอายุห้าสิบเจ็ดปี
ชาวอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม
เป็นคนขับแล้วก็กลายเป็นผู้เสียชีวิตนะครับ

พาผู้โดยสารจำนวน สิบเจ็ด คนนะครับ
นั่งรถโดยสารออกจากจังหวัดขอนแก่น
มุ่งหน้าไปจังหวัดเชียงราย
ส่วนทางด้านของรถบรรทุกหกล้อนะครับ
มีนายนครจารัสอายุ ยี่สิบสี่ ปีจังหวัดสุรินทร์เป็นคนขับ
โดยรถทัวร์ก่อนหน้าที่จะมาประสบอุบัติเหตุนะครับ
ได้แวะที่สถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอชุมแพร
ก่อนจะมุ่งหน้าไปภาคเหนือไปเชียงราย

ห่างจากตัวเมืองชุมแพรของขอนแก่นประมาณสี่กิโลเมตร
มีรถบรรทุกหกล้อรับจ้างถมดิน
วิ่งข้ามถนนมาจอดอยู่ตรงจุดกลาง

ทีนี้รถบรรทุกคันก็ใหญ่ฮะ
ตัวรถมันก็ยังเหมือนขวางอยู่เลนหนึ่ง
ปรากฏว่ารถทัวร์วิ่งมาทางตรง
ไม่ทันระวังว่ามีรถบรรทุกกำลังจะกลับรถอยู่ตรงนั้นนะฮะ

พุ่งข้ามเกาะกลางถนนตกข้างทางนะครับ
โดยนายมงคลคนขับรถทัวร์ถูกแรงกระแทกได้รับบาดเจ็บสาหัส

ส่วนผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บ ห้า คนนะครับ
โดยนายพงศกรกองติ๊บอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นผู้โดยสารคนหนึ่งนะครับ
ที่กำลังเดินทางจะไปเชียงรายจะกลับบ้านนี่แหละฮะ
เปิดเผยว่าตอนนั้นผมก็นั่งอยู่บนรถทัวร์
ได้ยินเสียงชนโครมโครมดังสนั่นโครมแรกนี่เลยนะฮะ
แล้วก็ได้ยินเสียงของผู้โดยสารหลายคนกรีดร้อง
ก่อนที่รถจะสายไปสายมาเหินข้ามเกาะกลางถนน
แล้วก็มาตกร่องน้ำข้างถนนจนกลายเป็นอุบัติเหตุสลดนะครับ

มายี่สิบประมาณยี่สิบ อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นครับถึงที่เกิดเหตุพอจะทราบได้ไหม

ได้ยินอีกทีคือดังเปิ้งและเสียงคนร้อง
รถก็สายไปทางซ้ายแล้วก็โดดข้ามเกาะกลาง
ดข้ามเกาะกลางแล้วก็มาลงคลองตรงนี้
แล้วก็น้องก็ต้องรอต่อรถคันอื่นนะ
แล้วก็ยังมีผู้โดยสารที่รับบาดเจ็บบางคน

เพราะบอกว่าอยากจะเดินทางกลับบ้านเร็วนะครับ
ตำรวจนำตัวของคนขับรถบรรทุกหกล้อ
พบว่ามีปริมาณห้าสิบแปดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
มันก็เกินนะเกินกฎหมายกำหนดเล็กน้อย
คือ ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็สอบสวน
โดยนายนครให้การว่าตัวเขาเองขับรถรับจ้างขนดิน
กำลังจะกลับบ้านแล้วบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนนี่เองนะครับ
ระหว่างที่จอดรอรถอยู่กลางแยกเพื่อจะยูเทิร์น

รถทัวร์วิ่งเข้าชนด้านข้างของรถบรรทุก
และรถทัวร์ก็เสียหลักเกิดอุบัติเหตุนะครับ

ข้ามมาแล้วก็จอดรออยู่เกาะอยู่ช่วงกลางนะครับ

ใช่ครับก็รอรถเขาสวนรถพ่วงแค่คันเดียวแค่นั้นแหละ

เรากำลังจะข้ามทาง ใช่ครับ
ทั้งเกียร์ก็คาทั้งบีกก็เหยียบอยู่
ผมก็เหยียบก็คือรอออกข้ามถึงบ้านแล้วครับ

คนขับรถบรรทุกหกล้อขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับ

ตอนแรกได้จัดที่พักชั่วคราวให้ได้รับความปลอดภัย
แล้วก็ประสานบริษัทต้นสังกัดของรถทัวร์เนี่ยนะครับ

ที่ต้องการจะเดินทางต่อกลับยังเชียงรายนะครับ
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บห้าคนที่บาดเจ็บเล็กน้อย
ออกจากโรงพยาบาลชุมแพรของขอนแก่นแล้ว
ก็เดินทางกลับภูมิลำเนาต่อไปนะครับ